ของขาวนี่แหม่สุดเลยนะสำหรับส้มตำนี่
เปรี้ยวหวานมันเค็ม เอาเราไปกิน เช็ดน้ำลายก่อน

หายากกันหน่อยเป็นขนมสูตรโบราณของชาวจังหวัดสตูนนะครับ
ชื่อขนมว่าขนมอาปมแรงงัง

คุ้นใช่ไหมรูปร่างลักษณะก็ยังดูไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่
แต่ลักษณะการทำเนี่ย คล้ายๆกับขนมครกขนาดบิ๊กเบิ้ม

แต่ดิฉันมองจากมุมแบบนี้เหมือนคล้ายขนมเบื้องยวนเนอะ
โอ้ก็คล้ายเหมือนกันแล้วแต่จะมอง

เอาล่ะนี่แหละครับชาวบ้านตำบลคลองขุดอำเภอเมืองสตูน
ก็รื้อฟื้นขนมอาปมแรงงัง
ซึ่งเป็นขนมพื้นบ้านของชาวสตูนนะครับ

ใช้เวลาเพียงแค่สี่เดือนก็บอกว่าติดตลาดซะแล้ว
วิธีทำเริ่มจากนำแป้งที่ผสมไว้
เทราดลงบนกระทะหลุมใบเล็กนี่แหละครับ

ใหญ่อยู่ก็ใหญ่อยู่นะเออแต่มันก็ขนาดกลางไงไม่ได้ใหญ่มาก
ค่ะไม่ใช่ใหญ่ขนาดว่าเอาไปทำกับข้าว
เป็นขนาดสำหรับทำขนมนี่แหละ
แล้วก็กลิ้งแป้งไปมาเป็นแผ่นวงกลมบางนะครับ

จากนั้นก็เอาขนมออกจากกระทะแล้วก็นำมาม้วน
ก็จะได้ขนมที่กรอบบาง
ส่วนตรงกลางนี่มันจะหนานุ่ม อ๋อ

มันมันหอม ครับแล้วก็รสชาติของมันเนี่ยนะหวานหอม
โดยเฉพาะเวลาทานร้อนเนี่ยนะบอกเลยว่า

อร่อยสิกินร้อนอะ
โอ้โหอุตส่าห์ปูมา
คือเล่นตรงกันอีกว่างั้น
เออชอบจริงเลยนะน้องใบตองนะ
กินร้อนมากเกินก็ไม่ดีปากพอง
เพราะฉะนั้นเอาแบบพอดีพอดีพอนะครับคุณผู้ชมครับ

อยู่ที่ฝีมือของการละเลงแป้งลงในกระทะร้อน
ต้องกลิ้งให้แป้งมันพอดิบพอดีให้ทั่ว กัน
ถูกต้องเป็นแผ่นเรียบเสมอกันไม่เว้าไม่แหว่งนะครับ
แล้วก็ใช้เตาถ่านมันจะมีกลิ่นหอมกว่าครับ จริง

ซึ่งทางด้านนางอาศิซะแก้วจำรัฐอายุห้าสิบปี
บอกว่าขนมอาปมแรงงานเป็นขนมโบราณดั้งเดิมของคนสตูนนะ
เรียนรู้มาจากคุณแม่แล้วก็เลิกขายไปนานแล้ว
ต่อมาเห็นว่าขนมดังกล่าวเนี่ยมันหากินยาก

ก็จะขายบริเวณบ้านพักอบจสตูนริมถนนเรืองฤทธจรูน
ระยะแรกขายในช่วงเย็นนะครับ

แต่ว่าพอเปลี่ยนมาขายในช่วงเช้าเท่านั้นแหละ
ตั้งแต่ช่วงหกโมงถึงแปดโมงเช้า
เขาบอกว่าขายไม่ถึงสามชั่วโมงก็หมดเกลี้ยงซะแล้ว
เพราะฉะนั้นใครที่อยากไปชิม
ก็ไปกันตอนเช้านะครับแล้วก็รีบไปหน่อย

ดิฉันว่าน่าจะคล้ายกับแพนเค้กเหมือนกันนะ อ่าคล้าย

เหมือนขนมครกแต่ว่าเพิ่มขนาดใหญ่ขึ้นไปอีก ค่ะก็ ดีนะ เป็นการสืบสานขนมโบราณไงเนี่ยถ้าไม่บอกไม่เล่าให้ฟังก็ดิฉันไม่รู้นะเนี่ยคุณชนะ ใช่ อืม น่าลองเออ ใช่ครับเออไม่ค่อยมีใครเคยได้ยินและชื่อขนมแบบนี้นะคะนี่แหละถ้าใครเคยเห็นเค อืม ครับ
ชิมเคยทานก็ส่งข้อความมาบอกกัน ไลน์มาพูดคุยกับเราได้ว่าขนมชนิดนี้มันรสชาติจริงๆแล้วมันเป็นอย่างไรนะครับ